สวัสดีครับได้เวลามารับชมข่าวภาคดึกกันนะครับมาสรุปข่าวเด่นรอบวันในไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมทัศนัยโค้ทองและทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
คุณผู้ชมครับเราไปเริ่มดูที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบวันกันก่อนนะครับที่จังหวัดชนบุรีครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งครับขับรถกระบะไปรับภรรยากลับบ้านซึ่งภรรยานั้นตั้งครรภ์ได้หกเดือนระหว่างทางมีฝนตกถนนลื่นครับรถเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้าฝ่ายชายเสียชีวิตคาที่ส่วนภรรยาที่ตั้งครรภ์นั้นบาดเจ็บสาหัสติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
ตำรวจสภ.พานทองและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหนองกาคาอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีขาวชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าด้านหน้าพังยับเยินภายในรถพบนายกิติกรอินตาหามแหอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับเสียชีวิต
ส่วนภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์หกเดือนที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายซึ่งเป็นพนักงานโรงงานขับรถมารับภรรยากลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกถนนลื่นทำให้รถเสียหลักชนขอบฟุตบาทแล้วพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้า
เจ้าหน้าที่ส่งศพชันสูตรและเคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุ ส่วนสาเหตุยังต้องรอสอบปากคำภรรยาของผู้เสียชีวิตอีกครั้ง
ที่จังหวัดชายภูมิกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายหนูแดงต่อพันธ์อายุ แปดสิบสี่ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์หลังถูกรถตำรวจทางหลวง
บริเวณสี่แยกปากทางเข้าบ้านพลังตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนหายใจรวยรินอยู่บนถนน โดยมีตำรวจทางหลวงชัยภูมิคนขับรถลงมาช่วยเหลือ
ก่อนที่กู้ภัยจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็ไม่อาจยื้อชีวิตเอาไว้ได้
นายหนูแดงเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าเห็นผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากหมู่บ้าน
แล้วข้ามถนนไปอีกฝั่งคาดว่าไม่ทันมองว่ามีรถตำรวจทางหลวงขับมาทางตรง
จึงถูกชนแล้วลากไปไกลเกือบ สามสิบ เมตร
จอดชะลอรถอยู่ตรงนี้ แล้วคงจะข้ามมาฝั่งช่อละกา
รถที่ตำรวจมาจากทางตรง สุดวิสัย
สุวิสัย ก็คือเลี้ยวตัดหน้าไหมตัดหน้า ตัดหน้าไหม
มันคงจะไม่ชนใช่ใช่ตัดหน้าแน่นอน

แต่อยู่ในระยะกระชันชิดจึงทำให้พุ่งชนอย่างจัง
ตำรวจสพเมืองชายภูมิตรวจสอบที่เกิดเหตุ
และเตรียมเชิญเจ้าหน้าที่คู่กรณีและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์

ที่จังหวัดกรสินเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
ระดมรถฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถแทรกเตอร์
ภายในโรงงานแป้งมันในพื้นที่หมู่ แปด
ถนนถีนานนท์ตะบนพลทองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
ซึ่งรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่มีไฟลุกไหม้ออกมาจากห้องเครื่อง

แต่ก็พบว่ารถได้รับความเสียหายทั้งคัน
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนขับรถแทรกเตอร์

และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ